ปีแล้วนะครับหลังจากที่พระเนรคำ
หนีกบดานไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ย้อนกลับไปประมาณช่วงปี ห้าหก นะครับก็เร่งตามล่าตัวอยู่เหมือนกัน
มาในวันนี้ทางสหรัฐบอกว่าจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
และอยู่ระหว่างการประสานตัวว่า
จะนำตัวส่งกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
ได้รับการประสานมาจากเจ้าหน้าที่ทางประเทศสหรัฐอเมริกา
ว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายวิรพลสุขผล
หรือว่าเนรคำนะครับรู้จักกันดีก่อนหน้านี้
อดีตประธานสงฆ์สำนักสงฆ์วัดป่าขันติธรรม

พันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองบอกว่า
การจับกลุ่มในครั้งนี้เป็นการประสานความร่วมมือ
ระหว่างสำนักงานต่างประเทศสำนักงานอัยการสูงสุด
หรือกรมบังคับคดีอาญาของประเทศสหรัฐอเมริกานั้น
ปฏิบัติหน้าที่คอยติดตามผู้ต้องหาหลบหนีคดี
สามารถจับกลุ่มเนรคำได้ที่บ้านพักย่านริเวอร์ไซด์ครับ
รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของลอสแองเจลิส

ตามการประสานจากหน่วยงานไทย
ที่เดินทางไปประสานขอความร่วมมือในคดีนี้
ดังนั้นในวันนี้ก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว

ของสหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกันทำงานนะครับผมขอความร่วมมือไปเนื่องจากเณรคำกระทำผิดในไทยนะฐานฟอกเงินฐานฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ฐานพรากผู้เยาว์นะฮะทางการอเมริกาก็ได้ควบคุมตัวไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของศาลอเมริกานะฮะเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ก็มีหลายข้อหาอยู่
การฟอกเงินที่ไม่ถูกต้อง

นะครับนี่คือภาพหรูตอนที่มีการเผยแพร่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้
ถามว่าขั้นตอนจากนี้ไปทำอย่างไร
เนรคำจะถูกนำตัวขึ้นศาลของสหรัฐอเมริกา

ในการจะส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
ซึ่งเนรคำมีความผิดทั้งหมดนะครับ
คือช่อกงช่อกงประชาชนฟอกเงิน
กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี
และมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ